สวัสดีค่ะพบกับขวัญในไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์ค่ะ
แหมคุณขาบอกเลยนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มีเรื่องราวที่เป็นที่พูดถึงใน วงการแฟชั่นจริงๆ ค่ะ
แม่เจ้าแม่แฟชั่นเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้นี่คือจะมาเม้ากันใช่ไหม
เรื่องวันนี้เกี่ยวกับเรื่องแคทวอล์กทั้งนั้นเลยด้วยป
ถูกต้องเป็นกระเป๋าหน้าตากระเป๋านี้นะคะคุณเองเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
เป็นประมาณว่าสายรุ้งสายรุ้งนะคะขอเรียกสั้นเลยว่ากระเป๋าสำเพ็งบ้านเรานี่แหละค่ะคุณ
แต่ว่าดันนะคะ กลายไปเหมือนคอลเลกชันล่าสุดของ Balenciaga ค่ะเป็นกระเป๋าเนี่ยให้คุณเห็นไหมเห็นไหมคะ
โอ้โฮ นี่รูปทรงเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้น ตาแล้วใบใหญ่ๆ และยิ่งมีหลายสีมีสีแบบนี้ไง ถูก ต้อง อืม
คือมันเหมือนกันเลยคุณ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงคือมันเหมือนกันเลยค่ะ
เป็นกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะคะสำหรับแฟชั่นเซตนี้ค่ะ
สองพันสิบหก อันนี้เขาเปิดตัวไปที่กรุงปารีสเลยค่ะคุณคะ
ภายใต้การกุมบังเหียนของดีไซเนอร์ใหม่เลยนะคะที่มีชื่อว่าเดมมากวาซาเลียค่ะ
คนนี้มีอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะคะ
นอกจากนั้นนะคะพอมีประสบการณ์แล้วก็มาเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ
เสื้อสีขาวธรรมดาแล้วก็เป็นกางเกงชายน้อยๆ

แต่ ก็เป็นที่ ฮือฮาไปถูกต้องเขาก็ถอนตัวเขาถอนตัวไป
ก็เลยมารับหน้าที่แทนแหมเปรี้ยงป้างเลยนะ
บ้านเราเนี่ยเห็นต้องกรี๊ดเลยค่ะคุณ
เป็นยังไงคะกับถุงสำเพ็งบ้านเราโกอินเตอร์กันไปแล้วค่ะ
ซึ่งแน่นอนพอมีกระแสแบบนี้
คนดังในบ้านเราก็ไม่พลาดที่จะสะพายกระเป๋า
ปัญหาได้ง่ายนี่ในบ้านเรา

คุณแตงโมพัทรธิดา
คนนี้เนี่ยบอกเลยค่ะก็โพสต์ภาพสะพายถุงสายรุ้งไซส์ใหญ่นะคะ
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ
บอกว่าอย่างนี้บาลองบอยไซส์คนแรกในประเทศไทย

นี่มีผุดด้วยนะนี่ใบใหญ่บิ๊กบึ้ม
จากฝ่ายหญิงไปบ้างแล้วนะคะมาต่อกันที่ฝ่ายชายบ้างดีกว่าค่ะ
อย่างคุณก๊อฟพิชยะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่ม
คนนี้ก็เป็นคนที่เป็นแฟชั่นจริงเขาก็ไม่ยอมตกเทรนด์นะคะ
บอกเลยว่าหลุดรันเวย์ปุ๊บก็ส่งถึงมือปั๊บเลยค่ะ
พร้อมกับภาพสะพายถุงสำเพ็งด้วยค่ะ
แล้วก็แอบแฮชแท็กกวนนะคะว่าต้นฉบับมาจากประเทศไทย
ดิฉันชอบคุณเก๋ทีเดียว
นอกจากจะวงการดารานักแสดงในบ้านเราแล้วนะคะคุณ

ยังมีวงการกีฬาด้วยค่ะ

ไม่พลาดนะคะขอนำเทนแฟชั่นกับเขาเหมือนกัน

ก็คนนี้เขาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คค่ะ
โพสต์ในชุดเตะบอลเลยค่ะคุณแหมแฟชั่น
พร้อมสวมแว่นตาดำด้วย
โดยบอกเลยนะคะว่าเทรนด์กำลังมากระเป๋าใบใหญ่
พอที่จะใส่ตัวเขาได้เลยคุณ รูปนี้นะเรียกยอดไลค์เนี่ยเกือบแสนเลยค่ะ ค่ะ
บางคนที่เขาโพสต์รูปแบบนี้นี่คือเขาเอาตัวไปอยู่ในนั้นด้วยเลยนะ
บางทีไม่ใช่แค่สะพายอย่างเดียวคือถุงมันไซส์ใหญ่มาก
ถูกต้องไงนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยเคยลองเอาไปใส่ตัวเองเนี่ยใส่ในถุงแล้ว
คุณคุณก็สูงยาวข่าวดีขนาดนี้คุณลงไปได้หรือคะ
ก็ปิดไม่มิดไงคะคุณตัวใหญ่ด้วยค่ะ

ก็เลยนึกถึงคนนี้เลยค่ะคุณม้าออนภาแน่นะคะ
ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าก็เป็นเรื่องปกติที่จะมาละไม้คล้ายคลึงกันนะคะ
เพราะว่าดีไซเนอร์เนี่ยเวลาเขาออกแบบผลงานต่างเนี่ย
พี่มาร์ชจะว่ายังไงเอาไปฟังกันสักหน่อยค่ะ
เพราะว่าดีไซเนอร์คงมาเที่ยวเมืองไทยมั้ง แล้วก็อาจจะเห็น
หรือไม่ก็ดีไซเนอร์อาจจะได้แรงบันดาลใจจากพวกคนจีนที่แบบว่าขนของเยอะแยะอะไรอย่างนี้มั้ง
แล้วก็คงเห็น พอเห็นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจก็เอาไปทำ
ดีไซเนอร์ทุกคนในโลกนี้ที่ดังได้แรงบันดาลใจมาจากรอบข้างของการมีมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดค่ะ
คนที่ตามแฟชั่นอย่างเราหรือคนที่อยู่ในโลกแห่งแฟชั่นอย่างดิฉันเนี่ย
เราเห็นอะไรเยอะแยะมากมาย เราจะเห็นแล้วเราก็จะเข้าใจแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นจริงเนี่ยเราดูถูกกระเป๋าไอ้พวกนี้จะตายใช่ไหม
แต่ไหนแต่ไรมาใช่ไหม เรามักจะเป็นอย่างนี้เสมอคนไทยไม่อยากจะเชื่อ
ทำไมล่ะคะดีไซเนอร์ของบ้านเราหรือว่าพวกคุณทำไมถึงได้ไม่คิดล่ะคะว่าเอาลายสายรุ้งมาทำกระเป๋า
พี่ม้าก็บอกแล้วว่าอยู่ในวงการนี้มานานนะก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นเกิดใหม่หรอก
มันเคยมีกันมาก่อนแล้ว แต่ว่าก็ ถูก ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย มาปรับแต่งนิด หน่อย
เขาบอกว่าความจริงถุงแบบนี้เนี่ยทางที่ฝรั่งเศสเองนะคะกรุงปารีสรวมถึงที่ลอนดอนเนี่ยเขาก็หิ้วแบบนี้กันเหมือนกันรวมถึงที่จีนด้วย
ทีนี้มันก็เลยเกิดการแบบเรียนแบบมันอาจจะไม่ใช่ที่บ้านเราโดยตรงหรอก
แต่มีคนถามเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าเราไปหิ้วแบบเนี้ย ในฝรั่งเศสจะ โดนจับไหมถ้าเกิดเอาถุงสำ อืม ค่ะ
เพ็งไปหิ้วเขาบอกว่าจริงๆอะมันต่างกัน มันไม่เหมือนกันหรอกเขาอย่าง บ้านเรานี่ราคาขายก็ประมาณแปดสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม จ้ะ ค่ะ ตอนนี้อาจจะขึ้นไปแล้วนะคะอาจจะเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วก็ได้ตอนนี้มาดีมาน เกิดไง ราคาขึ้น เออ โหคุณ แต่กระเป๋าถ้าเกิดว่าเป็นของแบรนด์จริงๆนี่คือใบเป็นแสน ใช่ค่ะ คุณค่ะเพราะว่าวัสดุเนี่ยค่อนดีเลยแหละทำมาจากหนังนะคะ เออค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีแบรนด์อื่นๆอีกด้วยคุณ ขอเริ่มกันที่ด้วยค่ะขออภัยนะคะ อะไร
นะคะเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยเดรสตัวหนึ่งก็เกือบแสนเลยนะคะคุณค่ะแพงมากๆเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคำว่าสู้นะคะชีวิตรักแล้วก็ตัวอักษรขอไข่ค่ะ
แต่ว่าดันไปละไม้คล้ายคลึงกับนี่เลยคุณรองเท้าแตะช้างดาวของบ้านเรา
แต่บอกเลยว่าใส่สบายนะจ๊ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าแตะขอบฟ้า
เพราะมันขอบฟ้าจริงๆคุณ แหมนะคะเจอมุกน้ำแข็งไปไปไม่เป็นเลยค่ะ เออ
อก็เก๋ไก่เห็นไหมใกล้กันมากเลยก็อย่างว่าเนาะเรื่องของแฟชั่นก็วนเวียนกันมาแบบนี้แหละ
นะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องตามบางคนตามก็ได้นะหรือบางคน ไม่ตามก็ไม่ว่ากัน ใช่
เป็นความชอบส่วนบุคคล ถูกต้องแล้วค่ะคุณ
นอกจากนั้นนะคะเรามาเรื่องราวของกระเป๋ากันมาแล้วที่ได้ แรงบันดาลใจอะไม่รู้ว่าจะมาจากสำเพ็งบ้านเราหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอเจ้าของแบรนด์เขามาบอกกันอีกทีแล้วกันนะ คะ เราจะพาไปดูกระเป๋าไอเดียเก๋ๆค่ะที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปลกเก๋ที่อยู่รอบตัวจะมีบ้างอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้นะบอกเลยว่ามีแรงบันดาลใจมาจากสอง
สิ่งหลักด้วยกันคุณลองเห็นดูกระเป๋านะคะ
ออกขายตั้งแต่เกือบหกทศวรรษก่อนเลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองเลยค่ะก็คือ
รถโบราณค่ะโดยเฉพาะส่วนของหูหิ้วเห็นไหมคะ
ที่ได้รับอิทธิพลมาจากล้อของรถสปอร์ตในยุคเก่าค่ะ

แต่ว่าดีไซเนอร์เก่งค่ะทำให้มันมาเข้ากันจนได้นะคะ

เป็นการเอานำแพทเทิร์นค่ะของกางเกงนักมวยเนี่ย
โดยใช้ผ้าซาตินเพื่อเพิ่มความหรูหราค่ะ
อันนี้เขาคาดว่าเลยนะคะว่าน่าจะเป็นใบแรกของโลกเลย
คือดูแล้วมันก็เหมือนนะเหมือนกับตรงขอบเอวกางเกงมวย
แต่เก๋เนาะบางทีแฟชั่นรับมาทั้งหมดไม่ได้
ก็ต้องแบบมาปรับมาเปลี่ยนด้วยนะคะมันเข้ากับตัวเอง
อ้าวขอตบท้ายแฟชั่นบ้านเราบอกแล้วประเทศไทยค่ะ

ท้ายกันด้วยกระเป๋าผักตบชาวาค่ะคุณ

ซึ่งบอกที่มากันนิดนึงนะคะว่ามีที่มาค่ะ
จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ ห้า
ก็ได้พัดเอาผักตบชาวาที่ปลูกไว้ในอ่างดิน
หน้าวัดสับประทุมค่ะไปกระจายอยู่ตามแม่น้ำลำคลองสายต่าง

สร้างปัญหาค่ะถึงขั้นต้องออกเป็นพรบ.
กำจัดผักตบชวาออกมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เลยทีเดียวค่ะ
แต่การนำผักตบชาวามาตากให้แห้งนะคะ
เราก็รีบเป็นแผ่นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกนะคะว่าอยู่ในส่วนไหนของพรบ.
แต่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะในการที่ช่วยกำจัดนะคะผักตบให้หมดไปด้วย

ใช่ค่ะอันนี้คือพอมาใส่สีสันมันก็สวยงาม
ถ้าเกิดว่าจะเป็นสีแบบสีเรียบของเขาเลยเนี่ยเวลาที่มันแห้งแล้วก็สวยนะคะ

ออริจินัลเก๋แล้วแต่ชอบนะคะ
แต่ของไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกแหละ
ถูกต้องค่ะ นอกจากของของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้ว
เรื่องของคนบ้างอยู่ในวงการแฟชั่นนะคะ
มีหนุ่มน้อยคนนึงค่ะคุณค่ะ
จากสังขระบุรีไปเดินที่สังขระบุรีใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปเดินบ้าง
คือนึกถึงเหมือนตอนที่สยามบ้านเราไงใช่ไหม
ที่จะมีคนแบบว่าโอ๊ยแมวมองโมเดลลิ่งต่าง
ลานน้ำผู้ไม่อยากจะบอกหมายถึงอายุเลย
แต่คราว นี้ คราวนี้ยังไงคะน้องเครียว มัน นานแล้วนั่นน่ะ
น้องเครียวคนนี้ค่ะอยู่ไปเป็นในแบบจำเป็น
เกิดปีมีการไปแคสติ้งนะคะกินที่หน้างานเลย
อ้าวปลาดวงคนจะดังเนี่ยคุณบอกเลยนะว่าแค่นั่งอยู่เฉย
อยู่บ้านธรรมดาเรียนหนังสือเนี่ยก็ดังแล้วค่ะ
ดูอย่างกรณีนี้เป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ
หลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพนะคะ
แฟชั่นเซ็ตที่เป็นส่วนหนึ่งของนิตยสารไลฟ์สไตล์ค่ะ
ด้านในค่ะก็มีภาพของหนูน้อย
ร่วมเป็นหนึ่งในแบบในนั้นด้วยนะคะ
ก็คือแบรนด์ของหลุยวิกตองนั่นเอง ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วค่ะคุณ
คนคนนี้นะมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพบุรุษประจำหลุยส์วิกตอง

เอาเรามาดูเรื่องราวของนายแบบกันบ้างดีกว่าคุณ
ก็ยังมีนายแบบหนุ่มด้วยนะคะมาจากโปแลนด์
ก็คือคุณโดมินิกซาดอสค่ะ
นำเสนอผลงานที่เขาเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจ
มาจากการเดินทางมาเยือนประเทศไทยค่ะ
แล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ

ซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานั่นเอง
แล้วก็มีภาพน้องเคียวนี่แหละค่ะ

นีเยอรมนีอีกด้วยค่ะ ค่ะ

สาวเอเชียก็กำลังมานะคุณ
ถูกต้องค่ะคุณแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะคะ

ถูกต้อง คือน้องเคียวยังมีสัญชาติกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงอยู่
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็เอามาเอาใจช่วยกันนะคะ ว่าอยากจะให้น้องเนี่ยได้รับสัญชาติเร็วๆ
เพราะว่าจะไปมาไหนเนี่ยก็จะได้สะดวกยิ่งขึ้นคุณ
เวลาตอนนี้คุณน้องเคียวนะจะไปไหนเนี่ยต้องบอกล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันถึงจะไปได้นะคะ

ทีนี้มันก็ส่งผลสิคะว่าถ้าเกิดว่าต่อไปน้องดัง
น้องจะไปทำงานต่างประเทศจะออกไปทำงานนอกเขตตรงนี้ ก็จะออกไปไม่ได้อืม
เออนี่มันก็ทำให้เราเห็นช่องว่างเรื่องของชาติพันธุ์
เรื่องของสัญชาติเหมือนกันเนาะ
ชั่นนะคะในบ้านเราตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ
สันโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย ในแฟชั่นระดับโลก ถูกต้อง
คือแฟชั่นมันก็มาเรื่อยอย่างผ้าถุง

คือแฟชั่นมันมีสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่ากระแสหรือว่าสีสันต่าง

ส่วนตัวแล้วขอเอาใจช่วยน้องเคียวนะคะ

เพราะว่าเผื่อน้องเนี่ยไปถูกใจโมเดลลิ่งต่างชาติ
อินเตอร์ไม่รู้เรื่องเลยนะคะคุณค่ะ
และนี่แหละค่ะก็คือบันเทิงนะคะ

วันนี้เราอัปเดตเรื่องแฟชั่นแบบใหม่ๆ แล้วใช่ไหม ค่ะ
งงกันใช่ไหมงงว่าคืออะไร

เทรนด์แฟชั่นให้ได้ติดตามกันแบบนี้เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์เลยค่ะ